เรื่องนี้กันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้ไม่รู้ใครได้ยินเสียงรถหวอบ้างหรือเปล่า
แถวย่านบางกะปิ ไฟไหม้ที่ซอยโพแก้วสามค่ะตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านไม้ ทำไมฮะ
แล้วเขาปลูกติดกันห้าหลังไฟไหม้แบบโอ้โห คนเนี่ยตื่นตกใจเตือนหมดเลยนะคะ
เพราะดีนะไม่มีคนเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ

ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงประมาณสักหกโมง
ประมาณหกโมงเกือบจะทุ่มหนึ่งได้ค่ะ
ตรงนี้คือซอยโพแก้วสามแยกสิบสามนะชาวบ้านแถวนั้นเขาถ่ายเอาไว้เลย
เขาบอกว่าบ้านตรงที่ปลูกติดกันห้าหลังเป็นบ้านไม้
เป็นบ้านคนรับซื้อของเก่าเห็นควันดำไหม

ถ้าดูไล่เวลาจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยเหตุการณ์มันเริ่มขึ้นคือหกโมงยี่สิบสี่นาที
เขาบอกตอนนั้นยังไม่เห็นเปลวไฟเท่าไหร่
แต่ผ่านมาแค่นาทีเดียวหกโมงยี่สิบห้านาทีดูมุมซ้ายที่เราวงไว้นะคะ
พอหกโมงยี่สิบห้านาทีปุ๊บจะเห็นประกายสีส้มเลย
นี่เป็นกล้องวงจรปิดจากบ้านเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะเขาไปไล่ตรวจดูว่าเอ๊ะต้นเพลิงมันเริ่มตอนไหน
เหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงแบบไหนทำไมไฟไหม้ขึ้นมาได้
โมง๒๕นาทีประกายไฟสีส้มมันจะเริ่มโผล่ขึ้นไหม

แล้วหลังจากนั้นประมาณสักสิบกว่านาทีได้
ด้วยความที่อย่างที่บอกบ้านปลูกติดกันแล้วเป็นบ้านไม้
เป็นบ้านคนรับซื้อของเก่าเห็นไหมคะ
มองเห็นไหมคะตรงต้นไม้อะ
เห็นฮะชัดเลย นั่นแหละแล้วหลัง
จากนั้นพลึบเลยค่ะ
ขอดูภาพตอนไฟไหม้หน่อยที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้อะจะเห็นว่าแบบโอ้โห
เมื่อกี้เราดูไปหน่อยนึง เมื่อกี้เห็นแค่ส้มส้มลางแต่อันนี้คือเหลืองแบบทั่วทั้งบริเวณเลย
นั่นคือไฟลุกแล้วอะค่ะ อันนี้จากกล้องวงจรปิดของชาวบ้านเขาบ้านเรือนใกล้เคียง
หูนี่ควันขึ้นเยอะมากนะฮะ
ลามเร็วมากเพราะบ้านปลูกติดกันแล้วก็มีเชื้อเพลิงอย่างดี
เพราะว่าบ้านห้าหลังตรงนั้นเป็นบ้านของคนขี่ซาเล้งรับซื้อของเก่า

ดงกระดาษอะไรคือเต็มไปหมดเลยค่ะ

เพื่อนบ้านที่บ้านถูกไฟไหม้กว่าสิบคนเนี่ย
ซาเล้งเก็บของเก่าขายกันหมด

อยู่ข้างบ้านแล้วก็เห็นประกายไฟกันเลยวิ่งไปดู

ไฟมันเริ่มไหม้จากห้องหลังสุด

ทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นรถซาเล้งพระเครื่องอะไร
คือไปกับกองไฟหมดแล้วค่ะ

แต่ก่อนที่จะเห็นกลุ่มควันแล้วมีประกายไฟ

ได้ยินเสียงบ้านหลังนึงทะเลาะกัน
แล้วอยู่ไฟมันก็โหมพลึบขึ้นมาเลย

เอารถกระบะมิซูไทตันนะ

ผมขอร้องให้ออกไฟมันก็มาจากใกล้รถแล้ว
ผมไหว้
ขอร้องมันก็นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยในรถ

รถก็ไฟจะถึงแล้วมันค่อยขยับไม่ออก
ผมว่าจะให้ลูกขับชนท้ายออกเลย

ตั้งแต่ขอร้องกันอยู่เนี่ย
ขอร้องกราบให้เอารถออกให้หน่อย

ถามลุงลือว่าลุงลือบ้านไหนเหรอที่เขาทะเลาะกันอะ
ลุงลือบอกบ้านของนายพันธ

นายที่ชื่อพันธุ์คนนี้เนี่ยเขาอยู่กับภรรยากับลูกชาย

ไม่ไหม้นะแต่ลักษณะเนี่ยเป็นกระต๊อบนะคะ

คือทีแรกชาวบ้านคาดว่าเขาทะเลาะกัน

จริงลูกชายของนายพันธุ์เนี่ยก็มีประวัติยุ่งเกี่ยวกับ

เพราะบ้านนี้ทะเลาะกันบ่อยเพราะว่าลูกหลอนยา

ไม่ไหม้แต่ไม่มีใครอยู่เหมือนกัน

ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือเขาสงสัยกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกชายของนายพันธุ์เองก็ผีเข้าผีออก
บางทีก็หยิบมีดขึ้นมาขู่จะไล่ฟันพ่อตัวเองก็มี
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหรือว่าเที่ยวนี้หลอนยา

อืม แล้วแล้วลูกชายเขาเท่าที่เราทราบนี่มีใช้เกี่ยวกับยาเสพติดอะไรไหม ไม่ไม่ขายคงไม่ขาย เสพเนี่ยน่าจะ
แน่นอนมีนะ แต่ผมก็

ด้วยนะจริง พึ่งนี้เขาก็ไป
กล้าบอกผมเขาก็กลัวใจเนี่ยผมจะรุนแรง
เขาก็ไม่อยากต่างคนต่างอยู่ไง แต่เขารู้อยู่กับใจพวกนี้ คือต่างคนต่างอยู่
รู้อยู่กับใจว่ามันเสพยาแหละ
คือเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ
นักข่าวเราก็พยายามโทรหาสมาชิกครอบครัวของนายพันธุ์นี่แหละ
โทรติดนะแต่เขาไม่รับเขาตัดสาย

เรื่องต้นอย่างที่บอกเป็นแค่ข้อสันนิษฐานของชาวบ้านนะว่า
อาจจะเกิดจากบ้านหลังนี้ลูกหลอนยาทะเลาะกัน

แต่ตำรวจบอกว่าโอเคตอนนี้ตำรวจลงพื้นที่แล้วล่ะ

ก็ยังอย่าเพิ่งรีบไปกล่าวหาเขา เพราะตำรวจบอกว่าจริงๆแล้วบ้านต้นเพลิงอะ อืม
สายไฟเยอะอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรก็ได้เหมือนกัน
ครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ เพราะว่าเรื่องไฟไหม้นี่เรื่องใหญ่นะฮะ ใช่
ต้องดูกันให้ละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ